ได้เวลาแล้วล่ะที่เราจะไปตามล่าหาผู้โชคดีกัน
นี่ผมชื่อโจ้นะครับผู้โชคดีทองล้านคนที่สามครับ
โกยเลยครับ ได้ผู้โชคดีแล้วครับ ตื่นเต้นมากครับดีใจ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

ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการสานฝันของพี่น้องชาวไทย เป็นส่วนหนึ่งของรอยยิ้มเล็กๆ ให้พี่น้องชาวไทยก้าวต่อไปอย่างมั่นคง อยากได้ทองล้านไปต่อยอดสร้างอาชีพแบบนี้ เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดง หรือคันโซคูณสองมาลุ้นโชค เศรษฐีทองล้านคนต่อไปอาจเป็นคุณ คาราบาวแดง คันโซคูณสอง สองฝานี้พลิกชีวิตต่อยอดสร้างอาชีพให้กับ

เริ่มจากภาษาภาคเหนือก่อนดีกว่า

มือง อู้ได้กะ อู้อู้ประจำ

ได้ไงอะ อู้คือพูด อู้อู้ยังไง อ่าเอาอู้

ดูเหมือนอ้ายเป็นคนบ่อฮูบ่อหัน
แต่เวลาอ้ายไปแอวเหนือเนี่ย

ปี้เต็มที่ปี้บอกเคยอั้นเลย เจ้าเจ้าเดี๋ยวเจ้าค่อยปี้เอ้ยค่อยอู้เจ้า เอาเอาภาษาอื่นดีกว่าเจ้า ภาคใต้ภาคใต้ ภาค อย่างเช่น ภาคใต้ ลงไปภาคใต้
เดี๋ยวใจตาเดี๋ยวถ้ามี

สี่ห้าปี ไม่ใช่ตายอย่างนั้นคนใต้พอได้พอได้
พ่อแรงได้แรงได้ ได้อีกภาษาหนึ่งเอออีกภาษาหนึ่งอีสานบ้านเฮา

พูดว่าวเนี่ย เป็นประจำ ว่าวอีสาน
คอยเจ้าอยู่เด้อคำแพง
โอ้ยอีหลีติ ว่าสั่นล่ะ เอ๊

เลยอะเอาเราไม่ได้พูดได้ทุกภาษาทุกสำเนียงอะไรยังไงหรอกคุณผู้ชม
แต่ว่าไม่ว่าคุณผู้ชมจะอยู่ภูมิภาคไหนจังหวัดไหนเนี่ย
รับรองเลยว่าคารวาลคาราบาลแดงเนี่ยจะบุกไปแจกถึงที่เลย

ถูกต้องแล้วนะคะและแน่นอนค่ะวันนี้เราก็จะมาลุ้นผู้โชคดีนะคะ
ที่จะได้มอเตอร์ไซค์ Honda New Click หนึ่งสองห้า คันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ไป
จะอยู่จังหวัดไหนภาคไหนก็เดี๋ยวลุ้นกัน
ถ้าอย่างนั้นไปตามหาผู้โชคดีกันเลย
โกยเลย

บาทก็ได้ลุ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้ว

มายังยังอีกนิดเดียว

ได้แล้ว

คุณสมชายจุบุตรจากจังหวัดภูเก็ต
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดง

ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ
ที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ เย้ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะส่งฝามาร่วมสนุกกันได้นะ
จนถึงสิ้นปีเลยจับแจกกันยาวไปเลยนะคะคุณผู้ชม